พยาวหลายคนอาจจะนึกถึงกว้านพยาวใช่ไหมค

จะเป็นอะไรให้คุณผู้ชมไปดูความยิ่งใหญ่เอาเองที่กวานพยาวค่ะ
นี่นะกำลังเตรียมพร้อมกันอยู่เลยนะคะ
สำหรับผู้นำหมู่บ้านและชาวบ้านในพื้นที่บ้านสันป่าข้างหมู่ห้าตำบลบ้านสางค่ะ
กำลังร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันทำอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับไม้ไผ่นี่แหละ เขาทำอะไร

นั่นก็คือจะทำไซดักปลาขนาดยักษ์ค่ะ

ลูกเสือมากเลย เออ ไฟ
อันนั้นคือไฟแต่อันนี้ คือไซนะคะ เอออ๋อ

ใส่ก็เป็นอุปกรณ์จับปลาชนิดหนึ่งของชาวบ้านโดยเฉพาะใครที่อยู่ตามริมน้ำแม่น้ำลำคลองเนี่ยนะคะ
ก็จะใช้ไซกันเป็นประจำเป็นที่รู้จักกันนั่นแหละครับซึ่งที่ริมกว้านพยาวนี้นะคะ
ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนแล้วก็เป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศด้วยค่ะ
ชาวบ้านและผู้นำท้องถิ่นก็เลยมีแนวคิดที่จะพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแห่งนี้ให้น่าสนใจมากขึ้น
ก็เลยเอาภูมิปัญญาท้องถิ่นของหมู่บ้านที่มีความผูกพันกับการประมง
มาตั้งวางอยู่ริมกว้านพยาวนะคะอืม
สำหรับใครที่จะมาที่นี่ก็คงจะได้เห็นกันแน่นอนนะคะ

เราสามคนเข้าไปนอนในนั้นได้สบายครับ

ขนาดนี้ใหญ่ที่สุดในประเทศก็ว่าได้นะคะ

จะไปเที่ยวที่กวานพยาวก็คงจะได้เห็นเร็วนี้อย่างแน่นอน

สวยมากไปดูกันเนี่ยไม้ไผ่มันมีประโยชน์